มีการทำโปรแกรมเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อจำลองเหตุการณ์การเทรด Forex ครับ
แล้วก็มีการปันผล โดยหลักๆก็คือมีการปันผลผ่านรูปแบบดิจิทัล
ซึ่งไม่ได้เป็นการโอนเงินแบบง่ายเป็นการทำธุรกรรมข้ามประเทศด้วย
ช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็ปันผลร้อยละสิบต่อเดือน
พอไปสักพักหนึ่งก็เหลือร้อยละห้าแล้วสักพักหนึ่งก็ไม่จ่าย
พอคนเห็นว่าไม่จ่ายเขาก็อยากถอนเงินในพอร์ตเขาออกใช่ไหม อืม
ปรากฏถอนไม่ได้คุณภาคภูมิ ครับ
พอมันถอนไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยบริษัทนี้เขาเปิดมาสี่ปี
มียอดผู้เข้าร่วมประมาณมากกว่า
หมื่นราย การจะลงเข้าไปร่วมร่วมทุนเนี่ยต้องใช้เงิน ห้าหมื่น บาทขั้นต่ำ
ครับ นึกภาพออกหรือยังครับว่ามันเสียหายเยอะขนาดไหน อืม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
วันนี้พฤหัสสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
เราคุยกันว่าด้วยเรื่องของแชร์ลูกโซ่นะ
ช่วงนี้ที่ดังเหลือเกินเนี่ยจากแชร์แม่มณีที่มีมะนาวเป็นแม่ข่ายด้วยนะครับ
แต่ว่าเธอจะเกี่ยวไม่เกี่ยวก็ต้องว่ากันไปตามขบวนการนะครับ
ที่ว่ากันว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเป็นหมื่นคน
มูลค่าความเสียหายเป็นหมื่นล้านโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่นะครับ
วันนี้แขกรับเชิญของเราเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามีผู้เสียหายจากทั้ง
แชร์ลูกโซ่สองแชร์นี้นะครับแล้วก็ทนายความมาด้วย
การลงทุนซื้อขายเงินตราต่างประเทศหรือว่าเทรด
ตามกฎหมายแล้วเนี่ยเขาระบุเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
โดยระบุว่าการทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเงินตราต่างประเทศ
ต้องทำกับผู้ได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเท่านั้น
ก็คือธนาคารพาณิชย์หรือบริษัทหลักทรัพย์
ส่วนคนอื่นบุคคลนิติบุคคล บริษัทห้างร้านต่างๆอันนี้เขายัง
ทำจริงก็ได้แต่ไม่ได้รับอนุญาต หรือ ทำบ้างไม่ทำบ้างหรือไม่
ทำเลยแล้วก็หลอกระดมทุนจาก ชาวบ้านประชาชน เงินเข้ามามันก็
ลักษณะของ แชร์ลูกโซ่ได้ทางนี้มาไปให้ทางนู้นได้ทางนู้น
มาไปให้ดังนี้ แบ่งปันอัตราส่วนปันผลได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็
ว่ากันไปนะครับ ส่วนเรื่องของแชร์ลูกโซ่ทั่วๆไป อย่างแชร์แม่มณี
เนี่ยที่แม่มณีเขาบอกว่าตอนนี้ยังตามตัวอยู่นะฮะแม่มณีเนี่ย
ฝากเงินกับเขาโครงการออมเงินกับแม่มณี ได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ฝาก
พันหนึ่งได้พันเก้าร้อยสามสิบบาทพอครบเดือนมีแม่ขายลูกขายอะไรเยอะแยะไป
หมดนะครับอันนี้ท่านรู้จักดีแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันนะ
เราจะคุยกับผู้เสียหายว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นอย่าง
และแน่นอนว่า ทำไมถึงตกเป็นเหยื่อของเขาได้แล้วจากนี้
ไปจะทำยังไงต่อแขกรับเชิญของเราวันนี้หลายคนนะครับ
คุณผู้ชมครับเริ่มต้นแนะนำจากทางทนายความที่เข้ามาช่วยเหลือ
เรื่องของคดีก่อนนะครับทนายปิยนัทสุขยัง หรือว่าทนายเจนะ
ครับแล้วก็มีผู้ที่เป็นผู้เสียหายนะครับอ่าถ้าเป็นในส่วน
ของแชร์แม่มณีเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้ลงเงินกับแม่มณีโดย
ตรงนะฮะเขาลงกับมะนาว วันนี้ไปแจ้งความนะครับผิดไม่ผิด
มะนาวก็ ต้องไปว่ากันต่อตามกระบวนการนะนะเพราะว่าวันนี้มีคนไปแจ้งที่
คุยกันเลยอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อ
ถามตรงไทยรัฐทีวีได้นะครับมีน้องกี้กับน้องนกนะครับ
ส่วนทางฟอเล็กซ์กับบริษัทหนึ่งนะครับวันนี้มีผู้เสียหายสี่คน
ความจริงเขามีเป็นหมื่นคนนะครับที่เขาคุยคุยกันแล้วก็รู้กันอยู่เนี่ยนะครับ
มูลค่าความเสียหายเป็นหมื่นล้านสี่ท่านที่มาวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเรียงชื่อตามตัวอักษรภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวจะได้คุยกันนะครับ สวัสดีพร้อมกันเลยก็แล้วกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้มากันหลายท่านเลยนะทนายเจทั้งทั้ง สองกลุ่มนี่ครับ
เหลือทางนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปยื่นเพิ่มขอให้สั่งเป็นคดีพิเศษด้วย
เพราะอันนี้มีความซับซ้อนสลับซับซ้อนมาก
แล้วบางส่วนที่โดนผัดผ่อนเมื่อวานบอกว่าจะได้รับเงิน
ส่วนที่ไม่ได้รับเงินเนี่ยจะมากันพรุ่งนี้อีกร้อยกว่าคน
เอาทางน้องกี้กับน้องนกก่อนนะน้องแต่ว่าสองคนนี้เนี่ย
เขาไม่ได้ลงแชร์กับแม่มณีโดยตรง เขาลงกับมะนาว

นาวสาวรัชบุรีอดีตเจ้าสาวที่ถูกพาคินเขาเทงานแต่ง
ของกี้ศูนย์ไม่เท่าไหร่ครับอ่าไม่ใช่ศูนย์ยังไม่ได้แล้วกัน

คิดว่าแจ้งก็อาจจะมีโอกาสได้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้ติดต่อหรือว่าได้เจอตัวเขามาได้คุย

ค่ะก็คือเขาจะคอยบอกตลอดบอกคนในกลุ่มตลอดว่าอย่า
แจ้งความถ้าแจ้งความเนี่ยเขา จะให้ จะไม่ได้เงินเขาจะให้ จะไม่ได้
โอกาสคนที่ไม่แจ้งความก่อนเท่านั้น อันนี้คือกลุ่มของคนที่
ลงเงินตรงนี้กับมะนาวทั้งหมดเลยฮะ แสดงว่าทั้งกลุ่มยัง ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไม่ได้เลย ตั้งแต่มีข่าวขึ้นมาเนี่ย ก็เลยมาแจ้งความ ไม่มีใครได้ ค่ะ ใช่ค่ะ

มันเป็นลักษณะยังไงฮะมันเป็นเป็นแบบไหนยังไง
ก็คือตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้ศึกษา
มันก็ผมดูแล้วหนึ่งก็คือผมดูผลผลประกอบการย้อนหลัง ครับ
ผลประกอบการย้อนหลังของเขาเนี่ยมันดีมาตลอด จ่ายตรงมาตลอด ห้าถึงสิบ อืม
ต่อเดือนทุกทุกปีไอ้ทุกเดือนนะครับ
เป็นเวลาสี่ปีเพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือมันสูง
แล้วผมก็ไปศึกษาไปดูในพันทิพย์
ปรากฏว่าในรีวิวในพันทิปเนี่ย คนที่มาคอมเมนต์ต่อว่าบริษัทเนี่ยถูกลบออกหมดเลย
อืม ครับ เหลือแต่คอมเมนต์ที่ชื่นชม ใน เฟซบุ๊ก เองเนี่ย
เฟซบุ๊คที่โจมตีบริษัทเนี่ย ก็ต้องออกมาประกาศขอโทษ
เอาเป็นว่าดูข้อมูลต่างแล้วรู้สึกว่า น่าเชื่อถือ มันน่าเชื่อถือ
ก็เลยไปร่วมลงทุนกับเขา คือผมดูดูจากข้อมูลเนี่ยถ้าผิดถูกยังไงเดี๋ยวช่วยช่วยแย้งกันด้วยกันแล้วกันนะฮะ อ่า ใช่ครับ
แล้วเขาจะเอาเงินห้าหมื่นบาทของเราไป เทรดก็คือการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไป ไปเทรด ไปเทรด
ถ้าได้กำไรมา เขาจะแบ่ง ให้เป็น หกสิบสี่สิบ หกสิบ คือใครหกสิบคือ หกสิบสี่สิบ ใช่ค่ะ ใช่ เป็นค่า เทรดสี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทได้ไป หกสิบคือเราได้คือเรา
แล้วพอลงไปแล้วก็ลงเพิ่มกันได้ก็ว่ากันไป

เขาจะเทรดกันแต่ละรอบนี้ประมาณเท่าไหร่วงรอบ
ทุกวันหรือ ทุกเดือน สัปดาห์ ก็ทุกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ไม่มี เว้นวันหยุดไม่มีเว้นไม่มีวัน ทุก วันค่ะ
ไม่มีเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์
แล้วสมมุติสมมุติถ้าซี ลงไปห้าหมื่น

จะรู้ได้ยังไงเมื่อไหร่ซีจะได้ดอกผลอะไรคืนมาตอนไหนวันไหน
คือในเว็บไซต์เขาน่ะ เขามีแจ้งตลอดว่าตอนนี้เขาเทรดออเดอร์ไหนบ้าง ครับ

ตามปกตินะคะ คือปกติจริงเขาก็มีเขาก็มีของเขาเลย
เทรดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ จันทร์ถึงศุกร์
แล้วออเดอร์แต่ละออเดอร์เนี่ย
มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะปิดเมื่อไหร่ ครับ
ค่ะ ก็คือเราสามารถเปิดเมื่อไหร่ก็ได้ ปิดเมื่อไหร่ก็ได้
เหมือนเรามีพอร์ตหุ้นอย่างนี้ ใช่ใช่เหมือนพอร์ตหุ้นเลยค่ะ
ตอนนี้เขาเทรดคู่เงินนี้อยู่นะมีออเดอร์นี้เปิดที่ตรงนี้

ก็คือเขาจะจัดการของเขาแต่ว่าเขาจะมีโชว์เราค่ะ
ว่าตอนนี้กำไรเราเท่าไหร่ เทรดออเดอร์ไหนบ้าง อืม
โลบอตหุ่นยนต์ในการที่จะไป วิเคราะห์ลงทุนดำเนินการ
เราไม่ต้องทำอะไรเลยลงเงินอย่างเดียวใช่ค่ะรอรับกำไรอย่างเดียว
เดี๋ยวแบ่งให้ใช่หกสิบสี่สิบใช่ค่ะก็ว่ากันมาอย่างนี้

คุณดีได้ไหมครั้งแรกสุดลงเท่าไหร่
ครั้งแรกสุดลงไปน้อยค่ะแสนเดียว

จากการเห็นตามเพื่อนเพื่อนเล่นหรือว่าไปเจอเองแล้วก็

ว่าถ้าเราลงเท่านี้แล้วผลกำไรตอบรับจะเป็นยังไง

อืมเราก็เอาเงินไปลงเลยตอนแรกโอนก่อน

แล้วทีนี้เราก็โทรไปหาเขาอีก

ที่ออฟฟิศเลยค่ะ แล้วก็เซ็นสัญญากัน

ส่วนครอบครัวทั้งหมดของลูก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

ไม่ได้คืนค่ะบางส่วนได้คืนแต่ช่วงหลังเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่มกราถอนไม่ได้เลย
เป็นแม่บ้าน ครับ กำลังเรียนอยู่ปีหนึ่ง เป็นแม่บ้าน ลูก

ล้านคือเงิน เงินเกษียณ เกษียณ ครับ
แล้วก็บางส่วนเอาบ้านไปจำนอง

ทีดีครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เลย
ได้คืนมาหกแสน
แล้วก็หลังจากพฤษภามานี้ก็คือไม่ได้เลยครับ

สัญญาณมันบ่งบอก ตรงไหนว่า
ท่าทางไม่ได้แน่ถึงไปแจ้งความกัน
เห็นบอกว่าก็ยังมีคนที่เขาก็ยังได้อยู่ไม่ใช่เหรอตอนนี้

เป็นผมว่าน่าจะหนึ่งในหนึ่งในหมื่นหรือหนึ่ง ในพัน เขาสุ่มโอน

ทั้งหมดมีเท่าไหร่คนคนที่ลงทุนกับบริษัทเนี่ย
คนที่อยู่ในในในในในเฟสเนี่ยสองหมื่นกว่าคน

หมื่นกว่าคนแต่แอคเคาน์จริงเนี่ยก็น่าจะเป็นหลักหมื่น

นั้นคูณห้าหมื่นเข้าไปเนี่ยความเสียหายมันเป็นหลักหมื่นล้านอยู่แล้ว

แต่นี่คนเดียวก็กับครอบครัวอีกสิบคนก็สิบล้านแล้ว

ล้านนี่สองแสนนี่ห้าแสน

แล้วมัน การที่เขากำลัง
เขาก็กำลังทยอยโอนให้บ้างที่บอกว่าสุ่มให้อย่างนี้

หมายความว่าเขาพยายาม
เขาก็อาจจะบอกได้ว่านี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้โกงนะ
ผมไม่บอกแจ้งความผมไม่ได้ยังไงก็ผมก็นี่ไง

แต่ประเด็นเนี่ยการที่คุณเปิดวงเงินอย่างนั้น

คุณไม่ได้เอาเงินทั้งหมดของเขาไปเทรดจริง

ผมว่ามันมันค่อนข้างผิดแผกจากเรื่องปกติธรรมดา
อันนี้พอทุกคนเขียวหมดแต่ถอนไม่ได้
แล้วที่ได้มาเนี่ยมันแค่หลักพันหรือหลักหมื่นเองนะ
แต่ยอดเขาเนี่ยหลักแสนหรือหลักล้าน
มันได้แค่น้อยมากเศษส่วนที่เขาพยายามทำให้เห็นว่าเขาไม่ได้โกง
อันนี้ไปแจ้งในข้อหาคดีอะไรคุณ
รกการกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนด้วย

แล้วเสนอผลตอบแทนที่สูงกว่าอัตราที่ธนาคารจะให้ได้ อืม
โดยที่ตัวเองรู้อยู่แล้วว่ามันไม่สามารถเอาเงินตัวนั้นมาจ่ายได้
ถ้าสามารถจ่ายได้ก็จ่ายคืนมาสิ

แต่ทั้งสี่ท่านบอกว่าบริษัทเขาก็ยังมีคนทำงานอยู่

ถ้าเป็นต้นทางเลยคือมณีเขาหายไปเลย

มะนาวก็ยังติดต่อไม่ได้
แต่อันนี้บริษัทเขาก็ยังมีคนอยู่ใช่ไหม ค่ะ

ผมถึงบอกว่าแชร์ตัวนี้เป็นแชร์ที่ซับซ้อน
เขาพยายามทำให้ดูว่ามันเหมือนมีระบบซับซ้อน

มีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ช่วยดูพอร์ตอะไรพวกนี้
มีบริษัทนอมินีในการรับโอนเงิน
แล้วมีการพยายามทำให้ดูว่าระบบยังรันอยู่
มีบริษัทไม่ได้หนีไปไหน
แต่จริงแล้วผมว่าอันนี้น่าจะวางแผนกันมาเป็นอย่างดีแล้ว
ครับ ค่อนข้างซับซ้อนไม่ไม่ง่ายไม่ง่ายเคสนี้
ผมมองว่าสอนอท้องที่หรือตำรวจทั่วไปอาจจะทำไม่ได้
คือเราพยายามติดต่อทางผู้บริหาร
ทุกช่องทางที่เรามีช่องทางในการติดต่อ

ถ้าอยากจะชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
ติดต่อมายังถามตรงได้เลยนะครับทางไทยรัฐทีวีได้เลยนะฮะ

เพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขากล่าวอ้าง
ไปแจ้งความกันเนี่ยท่านก็ออกมาบอกได้นะครับ
แต่ทั้งสี่ท่านเนี่ยบอกว่าเจอกับตัวแล้วมันเป็นอย่างนี้
ตอนนี้มันเป็นสัญญาณหรือยังว่า
เขาน่าจะสุดสายป่านแล้ว
จบคัดไปแล้วอะไรอย่างนี้มัน

ชัวร์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ผมสำหรับผมนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์.

ผมก็ไม่ให้ ตั้งแต่ตอนที่เขาไม่จ่าย จับสัญญาณได้ตรงไหน
เพราะว่ากำไรของผมยอดแรกคือแค่หมื่นเดียวหนึ่งหมื่นกับสามร้อย
กับสามร้อยบาทเนี่ยเขาไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายเลื่อนมาสี่ห้าเดือน

ใช่แล้วผมพยายามบอกทุกคนว่า
เว็บนี้บริษัทนี้โกง

ทุกคนยังเชื่อมั่นบริษัทอยู่
แต่ผมคนเดียวปากเสียงเดียวก็ไม่สามารถทำอะไรได้
จนกระทั่งมันเกิดการรวมตัวของผู้เสียหายหลายคน

ว่าบริษัทที่จดทะเบียนเนี่ยที่อยู่ก็ปลอม
ไม่มีที่ไม่มีที่อยู่จริงนะครับ นั้นเราก็มันก็เร อืม

ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม พฤษภา
ผมประมาณนี้นะครับ พี่บี

เขาเป็นลักษณะเช่าที่ใช่ไหม เช่าพื้นที่ค่ะ ก็คือว่ามีคนพยายามติดต่อโทรไป
ก็ทางซีโอก็ไม่รับสาย อืม ไม่รับสาย ไม่รับสาย ไม่รับสาย
หรือบางทีเขาแอดเฟสไปถ้ารับแอดเขาก็จะตอบว่า
ขอให้รอหน่อยขอให้รอหน่อยประวิงเวลาไปเรื่อย
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ไม่ติดต่อกลับ
ครับ อะ ทราบเรื่องราวที่มาที่ไปแล้วลักษณะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เผื่อได้ยินข่าวได้ฟังข่าวแชร์แม่มณีลักษณะโครงการออมเงิน
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวมาคุยกันนะครับเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ
ว่า พอมันมีความเสียหายแบบนี้จากการไปเล่นแชร์ไปลงทุนกับแชร์ลูกโซ่แล้วเนี่ย
ชีวิตณปัจจุบันของท่านเหล่านี้เนี่ยเดือดร้อนแบบไหนเป็นยังไงกันบ้าง
และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ

คุยอยู่กับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อได้รับความเสียหายจากแชร์ลูกโซ่นะฮะ
สืบเนื่องมาจากแชร์ลูกโซ่ของแม่มณีเขา แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือการไป ลงทุน
เป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่ทีนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมย้อนให้ท่านผู้ชมอีกนิดนึงนะครับ

คือลูกสองคนแล้วบวกทางพ่ออีกสามคน

จะเช่าที่แถวเอกมัย

เราก็เลยบอกลูกเราลองลงนี้ไหมแล้วเราเก็บ
กำไรมาเปิดร้านกัน ลูกๆก็โอเค เพราะเห็นภาพพจน์ ในการดำเนินธุรกิจเขาภาพลักษณ์ต่าง อืม
ไม่เผื่อใจเลยตอนนั้นไม่ไม่เผื่อใจเลยว่า ไม่คิดเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะโดน
กะว่ายังไงกำไรเข้ามาอย่างเดียวแน่

แล้วก็ในการที่เราได้คุยกับเขาโดยตรง

คุณดีทำงานไหม ทำค่ะธุรกิจส่วนตัว
สามี อ่าสามีก็ทำด้วยกันค่ะ มีงานประจำอะไรกันไหม
ไม่มีค่ะ ก็เท่ากับว่าที่ว่าจะเปิดร้านค้าขายทั่วไป
ใช่ ก็จะเปิดร้านก็หยุดไปแล้วไม่มีเงินลงทุน
หมดเลยค่ะ ก็เหลือแค่ทำธุรกิจส่วนตัวที่ทำอยู่ ค่ะ
แต่เงินไม่ต้องไปใช้หนี้ใคร เพราะคือเงินเก็บอย่างนี้ ใช้ใช้แบงค์ค่ะ
โอ ดี แบงค์ ใช่ค่ะ คือ โอ ดี มาเลยค่ะ อ๋อเหรอ อ๋อนี่ไปกู้แบงค์มา
ดอกมันเดินทุกวัน แล้วลูกๆก็หมดกำลังใจกันหมดเลย
ต้องกลับไปทำงานกันหมด ไม่เหลือเงินเลย กู้แบงค์เท่าไหร่
ก็ห้าล้านนะคะ ส่วนของเราเองห้าล้าน โอดีออกมาห้าล้าน
นอกนั้นเงินเก็บของลูกทุกคน ที่เราเก็บให้เขาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
มันต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่ ก็ ดอกเบี้ยก็เยอะอยู่อะค่ะ
ก็ผ่อนเดือนเดือนหนึ่งก็ล้านละสองหมื่นสามคร่าวๆนะคะ อืม
ไม่รวมเงินต้น ไม่รวมค่ะ ทำยังไงเนี่ยจะทำยังไงต่อ
อืมก็อยากให้ ดี เอส ไอ ช่วยรับเป็นคดีพิเศษ อืม
เพราะไม่อยากให้คนอื่นโดนอีกอะค่ะ เครียดไหมในครอบครัว
ก็เครียดอะค่ะก็มองหน้ากันก็ไม่รู้จะทำไงแล้วอะ
ทุกวันนี้เจอกันที่บ้าน คุยกับสามีคุยกับลูก
ก็ร้องไห้ค่ะ ร้องไห้ทุกวัน
ไปข้างหน้าเนี่ย มันมีความหวังอะไรอยู่บ้างไหม
หรือว่ามัน ไม่เหลือเลยค่ะ ไม่เหลือเลย ไม่เลยค่ะ
เฉพาะตัวเราไม่เป็นไรแต่มีแม่มีลูกมาด้วย
มันแบบบอกไม่ถูกอะค่ะ
เราไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ จริง
มันมันพังทั้งครอบครัวไว้กันเถอะ มันพังทั้งครอบครัวค่ะ

คือถ้าเป็นลักษณะครอบครัวแบบคุณดีเนี่ย ค่ะ
จะเหมือนพี่บี พี่บีคือเกษียณ เกษียณ
ทำงานแล้วเกษียณมา มีเงินเก็บ ครับ ครับ
มีบ้าน ภรรยาไม่ได้ทำงาน ลูกเรียน ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยใช่ไหม ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ครับ
ปีหนึ่งด้วย แล้วให้เรียนอินเตอร์ด้วย
มีเงินเก็บเท่าไหร่ ประมาณสามล้าน
แล้วเอาบ้านไปเข้าแบงก์อีกเหรอ ใช่ครับ
เข้าแบงค์เท่าไหร่ ล้านหก ล้านหกครับ ครับ
เป็นสี่ล้านหก คือลงจริงๆอะ สามล้านสอง
สามล้านสอง ได้มาแล้วหกแสน ครับ ครับ
เหลือสองล้านกว่า แต่ณขณะนี้พอสองล้านกว่า ครับ
ที่มัน ยังไม่ได้กลับมาเนี่ยแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ย
ที่บ้านเรายังเหลืออะไรอีกไหมตอนนี้เงินไอ้ก้อนหกแสนนั้นยังอยู่ไหม
ก็ หกแสนก็คืนกลับไปงั้นป่ะ ไปใช้จ่าย เราก็ไปใช้จ่ายครับ
บางส่วนเราก็ต้องมาส่งส่งส่งดอกเขาต้นยังไม่ส่งนะครับ
ล้านหกเนี่ยส่งแต่ดอกเดือนละสองหมื่นสี่ แล้วเรามีรายได้จากอะไรตอนเนี้ย
เอ่อก็ตอนนี้ก็อ่าทำงานพิเศษก็ได้เดือนอ่า
จากเคยงานประจำประมาณ หกเจ็ด หมื่นก็ตอนนี้งานพิเศษก็ประมาณ สองหมื่น
อืม ก็พอถูๆไถๆไปได้แต่ว่าก็ลำบากครับ
ชีวิตลำบากจากที่ว่าเกษียณแล้วน่าจะสบาย ไอ้เงินก้อนที่ เงินก้อนก็หมดไปแล้ว
เราเอาไปลงตรงไอ้เนี่ย ฟอเร็กซ์ อันเนี้ยเราตั้งใจตอนนั้นเราวาดหวังตั้งใจว่าเราจะได้อะไรกลับมา
เราจะเอาไปทำอะไร คือจริงจริง อ่าจริงจริงนะตอนนั้นอะ ครับ
เงินไอ้ที่ผมเอาไปลงที่เอาเอาบ้านไปไว้เนี่ยคือผมต้องการเอาเงินมาเหมือนกับ
จะมารีมา ไปซื้อบ้านอีกหลังหนึ่ง ก็ไปดาวไว้แล้วแสนหนึ่ง อืม ครับ
ก็กะว่าสามเดือนครบกำหนดสามเดือนก็จะถอนทุนได้ใช่ไหมครับ
ถอนไม่ได้ ถอนไม่ได้ก็ต้องทิ้งทิ้งเงินดาวนั้นแสนหนึ่ง
แล้วก็คือผมเหมือนกับลักษณะการหมุนเงินนะครับ คือกลายเป็นบ้านก็ต้องติดจำนองไป
ติดจำนองไปอีกล้านหก ซับซ้อนเหมือนกัน พี่บีอายุเท่าไหร่
ห้าสิบหกครับ ครับบริษัทเอกชนห้าสิบห้าครับ ห้าสิบหกแต่เกษียณห้าห้าใช่ไหม
ภรรยาอายุเท่าไหร่ เท่ากัน แล้วอย่างนี้เรามอง เท่ากันครับ ครับ
อนาคตของครอบครัวแล้วมันจะเป็นยังไงต่อพอมันมาเจอเรื่องนี้เข้า
ก็เครียดนะครับ ชีวิตเครียด
คือไม่มีความสุข ลูกว่ายังไงบ้างลูก ลูกก็เจอภาวะเหมือนกัน
เพราะว่าจากที่เคยแบบชีวิตไม่ไม่ลำบากก็ตอนนี้ก็ลำบาก
อันนี้เราตัดสินใจคนเดียวเลยไหมที่เราทำอันนี้
คือจริงก็เห็นดีกันทั้งสามคนนะครับ ทุกวันนี้คุยกันในครอบครัวว่ายังไงบ้าง
ก็เหมือนกับทางภรรยาเขาก็ให้กำลังใจอยู่ ก็มันเป็นไปแล้วก็ต้องต่อสู้กันไป
ถามว่าก็เครียดกันทั้งครอบครัวแหละครับ ต่อสู้กันไปนะ ครับ
คุณซี คุณซีสองแสน ดูเหมือนไม่เยอะสองแสน ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบกับคนอื่น ถ้าเทียบกับคนอื่นในในวงฟอเล็ก แต่สำหรับเรา ใช่
เยอะนะคะ คือมันเป็นเงินที่เรา plan ไว้ว่า จะไปทำธุรกิจส่วนตัวด้วย
เอาไปเรียนต่อด้วย ทำงานบริษัทเอกช คุณซีตอนนี้ทำงาน
งานบริษัทเอกชน อืม ใช่ แล้วก็คือเราแผนไว้ว่าเงินตรงเนี้ย
จะเก็บไว้เรียนต่อด้วยลงเอ่อทำธุรกิจส่วนตัวด้วย ครับ
แล้วพอมันหายไป ก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
ครั้งแรกสุดที่ลงเท่าไหร่ ลงทีเดียวเลยค่ะ
เพิ่งลงเมื่อเมษา ใช่ค่ะใช่ เมษาที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วก็ไม่ได้เลยเหรอ ได้กลับมาอยู่สองเดือนเดือนละหกพันนิดนิดเองค่ะ
คือคือเขาไม่ได้ว่าปันผลหกสิบสี่สิบเป๊ะคือมันจะเป็น

มันได้มาหมื่นนึงคุณซีก็เอาไปหกสิบบริษัทก็เอาไปสี่สิบ
แบ่งกันอย่างนี้มันก็เลยได้เข้ามาแค่งวดละแค่
งวดละแค่ประมาณอะรวมสองงวด สองงวดน่ะได้กลับมาประมาณ ครับ
ผมขอเสริมนิดนึงคือการที่เราจะกดกำไรออกมาได้เนี่ย
จะต้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยจะต้องเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินต้นที่เราลง

ใช่ ไม่ใช่ว่าได้กำไรปุ๊บกดถอนได้เลย ฉันต้องรอเวลาให้มันเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อืมอืม ครับ อืม
คุณซีตอนตอนที่พอได้สองครั้งแรกใช่ไหม เราก็เลยมีเงินเก็บที่จะไว้ไปเรียน ค่ะ
จะมาทำทุนเปิดร้านมันก็เลยลงเลยอย่างนี้หรอ หรือว่าใส่ไปเรื่อยเอ่อคือ
คือคืออย่างนี้ค่ะเงินเงินก้อนสองแสนอะคือลงกับแฟนคนละแสน เอากับแฟน
ละแสน ใช่ใช่ลงพร้อมกันทีเดียวเลยแสนนึง มีความคิดจะเพิ่มทุนอยู่ค่ะ
แต่ว่ามันเจอปัญหาซะก่อน แล้วก็พอกดถอนทุนเงินก็ไม่เข้า
เครียดไหม เครียดนะคะ อายุเท่าไหร่ตอนนี้ ยี่สิบสี่ค่ะ โอ้ก็อายุยังน้อย
แต่เราก็เป็นวัยที่กำลังจะสร้างอนาคตแหละ ใช่ใช่ค่ะ มัน
มันควรจะเป็นก้าวแรกของเราที่ที่
ที่ควรจะเริ่มได้แล้วแล้วพอมันหายไป
เราต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมด
เงินสองแสนมันมันเยอะนะคะสำหรับหนู มัน

แล้วพอมันหายไปมันก็กลายเป็นศูนย์
โทษตัวเองไหมหรือว่ารู้สึกเจ็บใจ ทำไมเราถึง

มันเจ็บใจอะค่ะเจ็บใจในที่นี้คือ

ยังไงดี มันมันเจ็บใจที่เราควรจะเริ่มต้นได้แล้ว
พอมันพังไปหมดแล้วน่ะมัน
มันยากค่ะการจะเก็บเงินแสนในยุคนี้
คุณพ่อคุณแม่รู้ไหม ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ค่ะ แฟนว่ายังไงบ้างคุยกัน คุยกันค่ะตัดสินใจร่วมกัน อืม
ก็ให้กำลังใจกัน อืม พี่เอฮะ อันนี้เงินส่วนตัวเลยไหมหรือว่า ครับ เงินส่วนตัวครับ
ร่วมกับ ครอบครัว เออมีแต่งงาน โสด อ๋อไม่ครับ เงินเงินของผมคนเดียว ยังครับ โสดครับ
ก้อนนี้เราหมดเลยไหมหรือว่าเรายังมีอีก ไม่ครับพอดีผมบริหารจัดการเงิน
ผมเอาเงินเย็นมาลงเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าผมระวังอยู่แล้วผมกลัวเป็นแชร์ลูกโซ่อยู่แล้ว
ผมเลยลงไปเพียงแค่ห้าแสน ซึ่งผมคิดว่า ก็คือก็คือถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะ เยอะอะไรนะห้าแสนเนี่ย
มันน่าเสียดายไหมก็น่าเสียดาย แต่สำหรับผมเนี่ยตอนแรกผมก็เครียด แต่ผมมาเจอพี่คนเนี้ย อืม ครับ
ผมเกิดความรู้สึกว่าของผม มันดีกว่าเขาเยอะ ผมยังทำงานหาเงินใหม่ได้ อืม
ผมออกมาต่อสู้เรื่องนี้เพื่อพี่คนนี้เพื่อน้องที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่า
มีน้องคนหนึ่งเขาลงทุนแค่ เจ็ดหมื่น เงิน เจ็ดหมื่น อาจจะดูไม่เยอะ แต่มันคือเงินเก็บของเขาทั้งชีวิต ครับ
เขาจะต้องผ่าตัดตา แล้วเขาจะทำงานไม่ได้ไปอีกหลายเดือน แล้วเขาจะอยู่อย่างไร อืม
อันนี้คือความเดือดร้อนของคน ความเดือดร้อนของคนอย่าวัดที่จำนวนเงิน
บางคนเสียสิบล้าน แต่เขาไม่ได้เดือดร้อน บางคนเจ็ดหมื่น แต่อันนี้คือชีวิตของเขา อืม
เห็นบอกว่ามีคนฆ่าตัวตายเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ค่ะ ที่เชียงราย ที่เป็นข่าว
จากเล่นเขาลงไปเท่าไหร่คนนั้นเขาลงเท่าไหร่
หลายล้าน หลายล้านครับ แต่ไม่ทราบว่ากี่ล้าน
คือจริงเขาเขาลงหลายตัวค่ะแล้วช่วงนั้นมันล้มพร้อมกันหลายตัว
แล้วตำรวจไม่รับแจ้งความ ค่ะเขาเขาก็เลยที่ที่ยิงตัวตายในสอนอ เลยฮะ
โอ้ สิบสองกันยายน

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวคุยกันเรื่องทางด้านคดีความนะว่าจะช่วยเขาเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างแล้วก็ความเสียหายของน้อง
ท่านผู้ชมครับถามตรงเราคุยกับผู้เสียหายที่ ร่วมลงทุนแล้วก็ตกเป็นเหยื่อจากขบวนการแชร์ลูกโซ่นะครับ
ท่านที่เข้ามา คอมเมนต์ส่งความคิดเห็นเอาไว้ใน Facebook Live ระหว่างรายการของเราเนี่ย เห็นบอกว่ามีอยู่คนหนึ่งชื่อคุณเสือบอกอยากจะชี้แจงอยากจะพูด
เราก็ไม่แน่ใจว่าท่านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงยังไง ถ้าจะทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้นะครับ หรือทีมงานเราติดต่อกลับไปท่านติดต่อกลับหน่อย
ถ้าอยากชี้แจงว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย จะได้คุยกันนะครับเราพร้อมเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับ
เมื่อสักครู่ผู้ที่เสียหายจากฟอเล็กซ์ที่เล่าให้ฟังบอกมีคนหนึ่งที่ ยิงตัวตายเสียชีวิตนะ

ผมไปย้อนดูข่าวเนี่ยผมเห็นจากไทยรัฐออนไลน์แล้วถ้าย้อนเมื่อสิบสองกันยาที่ผ่านมาเนี่ย
หนุ่มวัยสามสิบเอ็ดมีเงินเก็บหลักล้านจากการทำงานเป็นกุ๊กต่างประเทศลงทุนตลาดซื้อขายเงินตรา
แต่ช่วงหลังขาดทุน เครียดขี่บิ๊กไบค์ไปก่อเหตุยิงตัวตายเสียชีวิตคาโรงจอดรถโรงพักที่เชียงราย

โอ้โห เดี๋ยวเรื่องคดีเดี๋ยวมาคุยต่อนะครับ เดี๋ยวจะได้ถามทนายด้วย แต่คุยกับน้องหน่อย น้องกี้กับน้องนกอันนี้ครับ
เรามาทางนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โครงการออมเงินกับแม่มณี ซึ่งเขามีแม่ข่ายคนหนึ่งชื่อมะนาว ค่ะ
มะนาวกับมณีเราก็พยายามติดต่ออยู่นะครับอยากจะคุยด้วยเหลือเกินจะได้สอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้ก็เหมือนกับน้องก็ติดต่อไม่ได้ กี้สองแสนกว่าเท่ากับนกเลย ใช่ไหมสองแสนกว่าเหมือนกัน
สองแสนสองค่ะ สองแสนสาม สองแสนสามสองแสนสองเอากี้ก่อนกี้อันนี้คือเงิน ของเราเพียว
ใช่ค่ะเป็นเงินเก็บของตัวเองคนเดียวค่ะ และไม่ได้มีใครมาต่อเราเราไม่ได้ไประดมทุนกับใคร
ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ กับมะนาวเลย มะนาวเขาบอกให้เท่าไหร่ฮะตอนนั้นเห็นอ่าถ้าของมณีนี่เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มะนาวให้กี่เปอร์เซ็นต์กำไร ใช่ค่ะ ห้าสิบ
ค่ะ ใช่ ก็ตามข่าวที่ออกมา มะนาวก็จะตัดไว้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ
เงินก้อนนี้ พอมันหายไปเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
ก็ เสียใจค่ะเพราะว่ามันคือเงินเก็บที่เก็บมาทั้งชีวิตจริงๆนะคะ

ก็ตั้งใจไว้ว่าจะทำธุรกิจเล็กๆค่ะ แต่คือตอนนี้ก็ต้องหยุดไว้หมดเลย อืม
เคยค่ะก็ก็ มีทวงถามไปแต่เขาก็ตอบกลับมาว่ายังไงก็ต้องรอให้แม่มณีเนี่ยคืนตังมาก่อน
แล้วก็บอกว่าถ้าเราไปแจ้งความเนี่ยก็จะไม่ได้เงินเขาจะต่อให้ได้เงินจากแม่มณีมา
เขาจะให้สิทธิ์กับคนที่ไม่แจ้งความก่อนเท่านั้นค่ะ

ไม่กลัวค่ะคือถ้าจะไม่ได้เงินจริงๆยังไงขอให้เขาโดนดำเนินคดีตามกฎหมายก็ยังดีค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้เขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายแบบ ไม่แคร์คนอื่นที่ที่เขาเดือดร้อน เลย
อย่างน้อยให้เขาได้เข้าไปชดใช้ในในคุกก็ยังดีค่ะ
คือมะนาวเขาก็พยายามบอกว่าเขาก็เป็นผู้เสียหายคนหนึ่ง ที่เขาก็ส่งให้มณีเหมือนกัน
น้องนก สองแสนสาม สองแสนสองอันนี้คือเงินเก็บ เพียวๆหรือว่าเราไป สองแสนสอง
เงินเก็บทั้งชีวิตเลยค่ะเป็นทุนการศึกษาของลูก

แม่ตอนนี้แม่ป่วย รอเงินผ่าตัดสะโพกอยู่ที่โรงพยาบาลก็ไม่มี

มีค่ะ แฟนทำงานคนเดียวใช่ ก็ ยังอยู่ด้วยกัน
ตอนที่ไปลงตรงนี้สามีรู้ไหม เขา ไม่รู้ค่ะ

ตอนแรกว่าจะไม่บอกคิดว่าจะได้เงินคืนก็รอค่ะ
จนมันถึงมันคิดว่าคง มันเรื่องมันใหญ่แล้วอะค่ะ

เพราะคือเงินเก็บของครอบครัวด้วยใช่ไหม

เขาก็บอกว่าทำอะไรทำไมไม่ปรึกษา

ก็เราอยากได้เงินจากตรงนี้
เก็บไว้รักษาแม่ด้วย

แล้วก็จะเอามาซ่อมแซมบ้านด้วยค่ะ

กะว่าถ้าได้มาถึงจะบอกทีหลัง

แล้วชวนลูกลงลงทุนด้วย
เวลาน้อยหน่อยนะฮะ

ทนายเจ ยังไงดี
คือตอนนี้ฝั่งมณีเนี่ยหายห่วงไปแล้ว
ว่า ดี เอส ไอ เนี่ยรับเป็นคดีพิเศษ

เป็นสายต่อเนื่องกันไปก็แจ้งทั้งมะนาวแล้วก็แม่มณีด้วย
ก็ถือว่าก็ต้องรอคดีหลัก คดีหลักของมณีก็ต้องรอไป ผู้เสียหายเหมือนกัน
ใช่ ส่วนทางเนี้ยยังไม่รับเป็นคดีพิเศษ อืม
เดี๋ยวจะไปตามเรื่องต่อว่าเมื่อไหร่จะรับ อันนี้ซับซ้อนกว่าเยอะ
ต้องให้ดีเอสไอทำในส่วนเรื่องคดีแต่เรื่องความผิดเนี่ยมันจะคล้ายกัน
เพียงแต่เรื่องความสลับซับซ้อนมันต่างกัน
แนวโน้มอันไหนยากง่ายกว่ากันจะได้เงินคืน
การที่จะได้เงินคืนเนี่ยยากทั้งคู่ เพราะว่าคนที่เอาไปทำมันนี่เกมเนี่ย
มันต้องโยกย้ายทรัพย์สินหรือมีนอมินีในการมารับทำบัญชี
หรืออะไรพวกนี้อยู่แล้ว ยากทั้งคู่ ยากทั้งคู่เรื่องเงินเนี่ย
ฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกไงอะ

คืออย่างน้อยถ้าเอาตามขั้นตอนตามกฎหมายเลยนะ
มันก็ต้องไปสุดท้ายปลายทางคดีของศาลถึงที่สุด ใช่ไหม ครับ
เขามีถ้าเขาผิดจริง มีทรัพย์สินเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่

แล้วก็เฉลี่ยรวมคืนผู้เสียหาย
คือทุกคนยังมีความหวังอยู่ หวังพึ่งในกระบวนการยุติธรรม
ทีนี้กระบวนการยุติธรรมก็ต้องตอบโจทย์ทางผู้เสียหายว่า
จะให้เขาได้มากน้อยขนาดไหน
พอมันมีข่าวนี้เกิดขึ้นเนี่ย
แล้วทุกครั้งที่มันมีเรื่องราวลักษณะแบบนี้นะฮะ
ผมก็ได้คุยกับหลายกลุ่มผู้เสียหาย ที่เวลามันเกิดขึ้นครับ
ลักษณะแบบนี้แชร์ลูกโซ่สินค้าหรือจะไม่มีสินค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

คนที่เขาดูหรือว่าเขาฟังเนี่ยเขาก็จะรู้สึกหรือว่ามีความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาว่า

ในส่วนตัวผมนะ

คือ ถ้าเกิดว่า
เราไม่ได้โลภนะคะ มัน
คนอื่นอาจจะมองว่าโลภแต่เรามองว่ามันคือการลงทุน
ขึ้นไปเหมือนกับแชร์ลูกโซ่อื่นใช่ไหม

สำหรับเรามันคือการลงทุนช่องทางหนึ่ง

บริษัทโถที่ดูแล้วมีนู่นนี่นั่นแบบ
เป็นหลักเป็นฐานชัดเจนอย่างนี้จะทำอย่างนี้
ผมสงสัยอยู่แล้วผมถึงได้

ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่วันแรก ๆ แล้ว อืม
คุณดี ถ้าบอกอะไรถึง ค่ะ

กลับมาชดใช้ให้คนที่เดือดร้อนและเดือดร้อน

ขอให้แม่ยอมรับความจริงแล้วก็แถลง
กับผู้ร่วมชะตากรรมทั่วประเทศไทยนี่แหละค่ะ
พี่บีอยากฝากบอกอะไรไหมฮะ

ที่ที่เรามาร่วมลงทุนกับเขา
ก็ต้องให้มีความเห็นใจกันบ้างครับ

อยากให้เขาออกมาแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาพูดไปอะค่ะ
ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมะนาวจะเป็นคนรับผิดชอบ

ว่า ถ้าบริษัทจะล้มหรือมีปัญหาอะไรก็ตาม
เขาจะรับผิดชอบยอดตรงนี้ให้กับทุกคน

ก็อยากให้เขาออกมารับผิดชอบสิ่งที่พูดค่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ

สุดท้ายแล้วก็ต้องรอดูเรื่องของคดีความ
เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านกันแล้วกันนะครับ

ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทนายครับ

วันนี้ผมภาคภูมิลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ